เชื่อว่าหลายคนเห็นแล้วนะคะเป็นกรณีที่หนุ่มสาวคู่หนึ่งเนี่ย
คือเขาไปแต่งงานเนรมิตห้องของผู้ป่วยโรงพยาบาลสิริราช
เหมือนว่าเป็นเรือนหอแล้วก็มีการสวมแหวนมั่น
มีการจัดพิธีแต่งงานภายในโรงพยาบาล
เพราะว่าฝ่ายหญิงป่วยด้วยมะเร็งตับนะ

จริงแล้วเขาบอกว่าก่อนหน้านี้คบหาดูใจกัน
แล้วตั้งใจว่าปลายปีที่ผ่านมาจะแต่งงานกัน

ตกลงกันแล้วแต่ว่าผู้หญิงมาป่วยเป็นมะเร็งตับ
สุดท้ายก็อย่างที่บอกไปจัดงานแต่งในโรงพยาบาลนะคะ
ก็มีการโพสต์ถึงฝ่ายหญิงอย่างต่อเนื่องนะคะ
มีการโพสต์ถึงฝ่ายหญิงอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็คือลักษณะการโพสต์เนี่ยคือเนี่ยคุณผู้ชม
โพสต์แบบให้กำลังใจโพสต์ถึงความรักแท้
ที่มีเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ส่วนนี้ภาพประทับใจแล้วก็เป็นภาพที่
ชาวเน็ตพูดถึงมากที่สุดนะคะ
เป็นภาพที่ฝ่ายชายขอผู้หญิงแต่งงานนะคะ

คือมีก็มีกินด้วยกันอดก็อดด้วยกัน
ร่วมสร้างตัวด้วยกันสุดท้ายผู้หญิงมาป่วย

นี่คือภาพความประทับใจขออภัยจริงเห็นภาพนี้แล้วอยากจะร้องไห้
คือมันซึ้งค่ะแล้วมันทำให้เชื่อว่ารักแท้ยังมีอยู่จริง
ใครที่ตามหาเนี่ยก็ภาวนาขอให้เจอรักแท้แบบนี้นะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมเพื่อนก็ร่วมกัน
เป็นศักดิ์ขีพยานรักสำหรับสองฝ่ายนะฮะ
นี่ ช่วงที่มีการสวมแหวนมั่นนะ
เป็นภาพความประทับใจที่หลายคนเนี่ย
ได้ดูแล้วนะคะแล้วก็ฝ่ายชายเนี่ยมีการโพสต์ภาพนี้

ไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ไม่มีใครรู้ว่าเวลาเราเหลืออีกเท่าไหร่
อยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของเวลา
เห็นคุณค่าของคนที่เรารัก
เวลามันน้อยเกินกว่าจะไม่เข้าใจหรือโกรธหรือน้อยใจ
ขอให้ทุกวินาทีมีแต่สิ่งดีเกิดขึ้น

ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนสวยงามเสมอ
ข้อความนี้ฝ่ายชายโพสต์ไว้คือ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็ช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ฝ่ายชายก็ได้มีการเซอร์ไพรส์เมื่อสักครู่เนี่ยแหละค่ะภาพนี้แหละ
ขอผู้หญิงแต่งงานนะคะหลังจากนั้นก็มีการจัดพิธีแต่งงาน
มีการเตรียมชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวตกแต่งห้องผู้ป่วยให้เป็นเรือนหอชั่วคราว
แล้วก็มีการจัดพิธีมั่นพิธีแต่ง ครอบครัวทั้งสองฝั่งเนี่ยมาร่วมงานอย่างอบอุ่นนะคะ
แต่ว่าล่าสุดอย่างที่เราบอกไปเมื่อช่วงต้นรายการคือ
คุณผู้หญิงที่ป่วยเป็นมะเร็งตับคนนี้ล่ะค่ะ
นางสาวชนันทรัตน์ปันทรสเธอเสียชีวิตแล้วนะคะเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสัมภาษณ์คุณผู้ชายก็คือ
นายจักรพันธ์กิจเจริญชัยแฟนสาวของผู้เสียชีวิต
เนี่ยคุณผู้ชม คุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์นะไปสัมภาษณ์ฝ่ายชาย
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าหลังแฟนสาวทราบว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็งตับเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ก็มีกำลังใจในการรักษาตัวมาโดยตลอดนะคะ
เธอเนี่ยเป็นคนเข้มแข็ง ส่วนเหตุผลที่ตัดสินใจแต่งงานกลางโรงพยาบาล เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ตกลงกับแฟนสาวว่าจะจัดงานแต่งในปีนี้ก็คือปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
แต่ผู้หญิงเนี่ยกลับมาป่วยก่อนก็เลยอยากทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันออกมาดีที่สุดในช่วงเวลาที่เธอยังเหลืออยู่และอยากให้แฟนสาวเนี่ยมีความสุขที่สุดก่อนที่จะจากลากันค่ะ
เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นมาไหมไม่รู้ว่าเย็นนี้ขับรถออกไปจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉะนั้นอยากให้ถ้าตกลงรักกันแล้วอยากให้แบบรักกันจริงอะไรที่มันแบบต้องทะเลาะหรือว่าไม่เข้าใจน้อยใจอะไรจริงแล้วแค่อยากให้คุยกัน
พอคุยกันหาตรงกลางให้มันเจอว่าฉันอยากได้แบบนี้เธออยากได้แบบนี้มันจะได้เข้าใจกัน ตรงนี้แล้วก็เวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นที่มันฉุกเฉินขึ้นมามันจะได้ไม่ต้องมาแบบ ฉุกละหุกแบบนี้
อย่างน้อยถ้าสมมุติว่า ใครคนหนึ่งต้องจากไปเราจะได้ รู้สึกว่าเราทำ ดีกับเขาแล้วไม่ใช่แบบบางคนที่แบบทะเลาะกันแล้วออกไปแบบเจออะไรที่มัน เลวร้ายอย่างเงี้ยไม่ทันได้ขอโทษบางคู่ที่ไม่ทันได้บอกลาไม่ทันได้พูดอะไรในใจอย่างเงี้ย อยากให้เห็นคุณค่าของเวลาให้มากๆ
นี่ถือว่าฝ่ายชายเขาก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะแล้วก็ใครที่ดูข่าวเย็นไทยรัฐอยู่ก็ให้เชื่อเถอะค่ะว่าจริงๆแล้วรักแท้ก็ยังมีอยู่จริงนะคะ
อย่างที่ฝ่ายชายเขาพูดไปแล้วค่ะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของการสื่อสารถ้าเกิดว่ามีอาการน้อยอกน้อยใจไม่เข้าใจกันโกรธเคืองกันเรื่องของการพูดคุยพูดคุยหันหน้ามาคุยกันจับเข่าคุยกันเป็นทางออกของการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดและถ้าเกิดว่าใครที่มีทิฐิก็ลดทิฐิถอยกันคนละก้าวนะคะแล้วก็จะเจอจุดตึกกึ่งกลางที่จะทำให้เราสองคนมีความสุขนะคะ ชีวิตคู่หาไม่ยากหรอกแต่ คู่ชีวิตเนี่ยมันหายากอันนี้ เนี่ยเขาถือ ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าเป็นคู่ชีวิตเลยนะ ค่ะ และภาพที่ช่วงหลังๆของข่าวนี้นะคะ เป็นภาพของช่วงวันแต่งงาน จะเห็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ยใส่สวมใส่ชุดเหมือนชุดเจ้าสาวจริง ๆ เลย
แต่ว่าแสดงความเสียใจนะคะสุดท้ายนี้นะคะสำหรับการจากไปของเจ้าสาวคนนี้นะคะ